เรื่องของมีผู้โดยสารสุภาพสตรีมรายหนึ่งไปโบกแท็กซี่คนเดียวนะครับ
ไปเที่ยวงานกาชาติแต่ว่าไปถูกแท็กซี่นั้นทำอนาจารย์ด้วยการสำเร็จความไคร้ต่อหน้

ล่าสุดมีการเรียกมาสอบสวนยอมรับว่าทำผิดจริงครับ
ค่ะซึ่งกรมการขนส่งทางบกเองตอนนี้ก็มีบทลงโทษออกมาแล้วนะคะ
อย่างแรกก็คือการปรับเงิน หนึ่งพัน บาท
พร้อมสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีนะคะ
โดยให้เหตุผลว่าเป็นการกระทำที่เป็นภัยต่อสังคมและทำลายภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสังคมออนไลน์ของหญิงสาวรายหนึ่ง
เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ขับขี่รถแท็กซี่ส่วนบุคคลสีเขียวเหลือง
หมายเลขทะเบียนมมชชิง สี่ห้าสามสี่ กรุงเทพมหานครว่ากระทำการลามกอนาจารต่อหน้าผู้โดยสาร
ขณะที่ผู้โดยสารหญิงรายนี้นะคะเรียกใช้บริการรถแท็กซี่มาจากงานกาชาดวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ก่อนที่ผู้โดยสารจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลดุสิต
ค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับกรณีนี้นายสุกรีจารุภูมิเป็นผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก
พร้อมทหารและตำรวจท่องเที่ยว ได้ประสานตำรวจและทหารค่ะ ไปเชิญตัวนายสุริยะปานเกษม
เป็นผู้ขับขี่รถแท็กซี่คันที่ก่อเหตุมาจากคอนโดย่านอุดมศุกร์เข้ามาสอบสวนว่ามีการกระทำความผิด
ตามที่ได้มีการร้องเรียนเข้ามาหรือไม่ค่ะ โดยนายสุริยะยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เจ้าหน้าที่จึงดำเนินคดีฐานความผิดมาตรา ห้า เป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม พร้อมสั่งปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
เพราะถือว่าพฤติกรรมลักษณะนี้เป็นภัยต่อสังคมและทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ
นอกจากนี้ค่ะกองตรวจการขนส่งทางบกก็จะมีการเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันที
มีรายงานข่าวแจ้งว่าทีมสืบสวนนะคะได้สอบปากคำพยานซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของคอนโดที่นายสุกรีพักอาศัยอยู่
ซึ่งก็ทราบว่านายสุกรีมีอาการป่วยทางจิตและมักจะถูกตำรวจหลายโรงพักมาติดตามมาหาตัว
เพื่อไปสอบสวนเกี่ยวกับคดีกระทำลามกอนาจารย์มาแล้วหลายครั้งค่ะ